ข้นเหลือเกินนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับ
คู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับคู่นี้มวยสดเจอกับมวยเก๋าครับ
ขวามือผมเจ้าของฉายาวานอนธมินลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมนะครับโอ้โหสดเหลือเกินนะครับ
รายนี้เจ้าของฉายาขุนเข่าพลังม้าจูเนียร์ขุนหารชห้าพยัคฆ์ครับ
โอ้โหวันนี้เราเจอเขาเก๋าเหลือเกินลายคลามยิ่งชกยิ่งเก๋า
เอาไหวไหมเนี่ย ไหวครับเดี๋ยววันนี้อาสาฝั่งลูกนิมิตครับ
อะไรนะ อาสาฝังลูกนิมิตเองครับ
เขาบอกว่าวันนี้เขาจะอาสาฝังลูกนิมิตรตอนนี้ตามต่างหวัดเยอะเลย
ปิดทองฝังลูกนิมิตน้องเขาจะฝังพี่ได้ยินอย่างนี้แล้วเป็นไง

ปี๊ดเลยนะปี๊ดเลยนะแล้วบนเวทีเขาจะเจออะไรบ้าง
ก็ดูกันครับติดตามครับ
ระวังตัวให้ดีนะครับบนเวทีเจอกันแน่นอนนะครับ
มวยคู่นี้สดปะทะเก๋าคุณชอบใครติดตามพร้อมกันนะครับ
ก่อนอื่นไปชมวีทีอาร์
ฝ่ายแดง พรายทมิฬลพบุรี เข่าหฤโหดเสียบยัดไส้
เขาคือ ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
พุ่งชนกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่ามัจจุราชหักลำกอดแทง
เขาคือขุนหารชห้าพยักษ์

ฝ่ายแดงลูกนิมิตสิงห์คลองสี่
ชื่อชูชาติโพเปี่ยมอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวจังหวัดลบบุรีชกมาแล้ว ร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง
ชนะ แปดสิบ แพ้ สี่สิบ

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนยอดมงคล
เมืองศรีมาที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนหารชห้าพยักษ์
ชื่อสรายุทธ์กรมพันธ์อายุสิบเก้าปี

ชกมาแล้ว แปดสิบสี่ ครั้ง ชนะ หกสิบ
แพ้ สิบสี่ เสมอ สาม ครั้ง

ฉลามศึกสขวานิชสังรอด
ยกที่สี่ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

เดี๋ยวย้อนไปที่ผลสามคู่ก่อนดีกว่าคุณบอลชัย

คู่แรกเพชรสำเร็จอบตลูกหนองย่างทอยชนะทีเคโอ
ฟ้ามีตาแถมบางไซยกที่สาม
คู่ที่สองเพชรเมืองชนพอสวนทอง
คว้าแชมป์ รุ่นฟลายเวทที่ว่างไปครองครับ
เอกฉันท์ครับ สี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเก้า ทั้งสามเสียง
ส่วนคู่เมื่อกี้นะครับรองคู่เอกของเราครับ

ชนะคะแนนประจันบาลสจวิชิตแปดริ้วครับ
โดยมีกรรมการให้คะแนนครับอาวุธสุขมี
พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์และชนทีอุสมานี
มีความเห็นเหมือนกันครับให้ร้อยเชิง สี่สิบเก้า และประจันบาน สี่สิบแปด ครับ
ครับ นี่เป็นผู้นำรายการนะครับ

ที่ฝ่ายแดงนี่อายุอนามนี่ยี่สิบเก้า ครับ
ส่วนน้ำเงินนี่สิบเก้าห่างกันสิบปีครับ

วันนี้ทั้งภรรยาทั้งลูกมาอยู่ที่มุมมาเชียร์ด้วยนะครับ

นี่เป็นครอบครัวมวยจริงๆนะสิงห์ คลองสี่เออตระกูลมวยนะครับ
คุณพ่อสมัยก่อนคุณพ่อเป็นหัวหน้าคณะครับ ครับ
คุณแม่ก็มาช่วยเป็นพี่ เลี้ยงพี่ชายครับ อืม

มีล่าสุดทวีพรใช่ไหม นี่ครับ
ล่าสุดเนี่ยคือ ล่าสุดเดี๋ยวลูกนิมิตเนี่ย ชื่อ อ่า ใช่ครับเยอะ แยะ

เต็มไปหมดไล่ไม่ถูกเลยแล้วครับ
ถ้าหมดจากลูกนิมิตนี่น่าจะหมดแล้วนะ

น่าจะหมด หมดแล้วครับที่เหลือก็เป็น หมดแล้วครับ เป็นน้องสุดท้องครับ
ทางลูกนิมิตนี่ ก็พี่ชายก็ทวีศักดิ์นี่ก็เป็นไอ้นี่ไปครับ
ผู้ใหญ่ครับ ครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่ห้อย
เจริญรอยตามพ่อคุณพ่อครับอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่า
มาถอดมงคลให้น้องชายด้วยนะ ครับ

ครับมวยคู่เอกของเราในวันนี้ครับ ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
พี่ชายแท้ของลูกนิมิตรครับขึ้นมาถอดมงคลให้
นี่รอเป้าให้ด้วยนะครับอยู่ที่ค่าย
สิงห์คลองสี่ครับ จังหวัดลพบุรีครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ย ทีมงานของชห้าพยักษ์นะครับ
นำโดยเสียชายสุโขทัยเลยครับอันนี้เป็นคุณสิทธิ์นะครับ
สิทธิ์พยาวครับขึ้นมาถอดมงคลให้
เดี๋ยวดูครับมุมแดงเนี่ย ได้เก๋านะครับ
แต่ว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มสดใสซาบซ่านะครับชกเก้าครั้ง
ชนะเจ็ดแพ้สองขนาดคงที่มุมน้ำเงินนี่สดเหลือเกินครับ
อดีตเคยเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยนะครับบนเวที
ใส่เลยครับผู้นำรายการมาแล้วลูกนิมิตสิงห์คลองสี่หนึ่งร้อย
ขุนหารชห้าพยักมวยของตระกูลชอนะครับ
ชายสุโขทัยนำทีมมาในวันนี้ผู้ชี้ขาดบนเวทีอนันต์เมฆสวรรค์
เปิดเกมด้วยนะครับได้ความสดเลยแดงเออน้ำเงินนะครับ
ขุนหารชห้าพยักษ์แดงนี่ลูกนิมิต แม่น้ำเงินนี่ตาหน้าตายังเด็กอยู่เลยนะครับ
อายุสิบเก้าแดงนี่ไปยี่สิบเก้าแล้ว
ฝีไม้ลายมือมันทันกันอาวุธเนี่ย
แต่อายุนี่มันไม่ทันกันแล้วนะครับไปแล้วก็ไปเลยนะครับ
ฝ่ายแดงนี่ลูกนิมิตนี่ตั้งแต่นัดปฐมฤกษ์เลยครับ

ครับต่อย ศึกไทยรัฐ ศึกยอดมวยไทยรัฐนัดแรกเลยครับอืม
แล้วก็อยู่ศึกวันทรงชัยเหนียว แน่นมาโดยตลอดนะก็อยู่ ตลอดนะครับ

ถ้าร่างกายยังดีก็ยังต่อยได้เรื่อยนะ
ลูกนิมิตไม่ต้องสอนแล้ว
กระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์เนี่ยโอ้โหเพียบ ร้อย

รายการใหญ่ศึกวันทรงชัยนี่ชกมาหมดแล้ว

ครับ
ขุนหารเองก็โตวันโตคืนเลยนะครับ

สิงหานี่ก็ไปหลายค่ายครับ
ขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์นะครับ แล้วก็มาใช้ สิทธิ์ธงศักดิ์
สจเล็กเมืองนนท์พักนะครับ

กินแดงนี่ไม่ง่ายนะท่านผู้ชม
ก่อนขึ้นเวทีก็บอกว่าวันนี้รุ่นน้องเตรียมจะมาฝังปิดทองฝังลูกนิมิต

ขุนหารน้ำเงินเองต้องระวังตีนซ้ายนะ มวยเขี้ยวๆเนี่ยมาสองตีน
ซ้ายแน่นด้วย เบียดขวาเลย
ดับแรกเจอกับมวยประสบการณ์เยอะๆหนึ่งต้องซ้อมดีก่อนนะครับสองต้องแหมต้องไม่กลัวเนี่ยว่ากัน
ตีหน้ายักษ์มาถอดใจก็จบ
แล้วแยกเขี้ยวหน่อยเดียวหันหลังนี่ยุ่งเลย

เป็นในนี่แหละครับ ครอบครัวมวยครับ

เอาละครับ
กลับมามันกันต่อเลยครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ
ที่ผ่านมานี่ครบทุกรสชาติครบทุกอารมณ์เลยนะครับ ทั้งมวยนับมวยน็อกมวยชิงแชมป์ครับ
แม่เปิดหัวมา สัปดาห์แรกศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ดุเหลือเกินครับ
คุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ
ยกที่สองไปบนเวทีครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ
นันเมฆสวรรค์แดงลูกนิมิตสิงห์คลองสี่น้ำเงินขุนหารชห้าพยัคฆ์
ต้องใช้ความสดอย่างเดียวครับ รูปร่างนี่ถือว่าใหญ่กว่านะครับ
มีพุงนิดๆน้ำเงินขุนหาญออกตีนซ้าย แต่ถ้ามีตีนซ้ายมาช่วยแบบนี้สนุกเลย
ถ้ามาตีนเดียวนี่กินแดงยาก
ที่สำคัญนี่ต้องเปิดเกมด้วยนะครับ ขุนหาญ
นี่ต่อยเวทนี้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นี่เวทของขุนหาญนะครับ
ปกติก็ทั้งลูกนิมิตก็ร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นี่ต่อยได้ครับ
แข้งครับยังไม่มีในนะครับมีจังหวะวงนอกยืดแข้งสู้กันอยู่

ต้องลากต้องลากแล้วคืนแบบนี้แหละครับมันถึงจะเข้าสู่ มันต้องลากออกมาให้เสียจังหวะนิดนึงก่อน
สายคืนทันควันเหมือนกันครับลูกนิมิต
น้ำเงินบอกจะประกาศฝังลูกนิมิตเหรอฝังได้หรือเปล่าเดี๋ยวดู
สีแดงนี่สไตล์แบบนี้คือชกแบบประคองเลยนะ
ถ้าจะเร่งนี่ต้องเย็นปลายๆครับต้นๆแหมเอามวย ผ่านศึกเยอะๆมาเร่งต้นๆนี่ไม่ได้เดี๋ยวหมดก่อนคุณมรชัย
สมัยก่อนนี่เป็นมวยบูนะครับ ล่าสุด ครับ เดินปั้มตี อืมขึ้น มานี่เข่า แหลกลานเลยนะ
ตอนนี้เราชกแบบประคองไปก่อนไง เริ่มมีประสบการณ์เยอะขึ้นครับ
ใช้ฝีมือเข้ามาช่วย ถ้ารับเยอะๆไม่ดีนะครับขุนหาญ

ขวาอีกดอกไม่ทันครับอนันต์เมฆสวรรค์แยกก่อน
อายุอานามนี่ห่างกันสิบปีนะครับน้ำเงินนี่สิบเก้าที่คุณมรชัยบอกนี่แดงยี่สิบเก้าแล้ว

หรือเปล่าอ๋อใช่ครับ

ถ้าอยู่ค่ายนี่ลูกลูกให้น้ำภรรยานวด
ซ้อมเวลาซ้อมพี่ชายล่อเป้า

ปลายยกสองแล้วนะครับคู่นี้ยืดเยื้อแน่นอน
น้ำเงินถ้าใช้พลังความหนุ่มมีเข่า

คืนด้วยขวาครับ แม่โดนเข้าไปปาดเหงื่อครับลูกนิมิตแข้งซ้ายจิ้มลำตัวมาก่อน
เป็นใบเบิกทางขุนหาร แม่
เอาเรียนไปถึงแฟนบัตรมวยทั่วประเทศเลยนะครับ
งานแต่งงานของคุณเดียเกียรติเพชรนะครับ
เอาเรียนเชิญแฟนมวยทุกท่านด้วยครับตามต่อบนเวที
เอาก่อนจะไปงานแต่งงานเดี๋ยวชมมวยกันก่อนดีกว่า

เป็นผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน

จะทำอะไรต้องรีบทำครับต้องเร่งแล้วน้ำเงิน
เป็นมวยรุ่นน้องนะครับขุนหารชห้าพยัคฆ์
สีเสื้อน้ำเลี้ยงนี่ไม่ต้องห่วง

ถ้าชนะก็ได้ขึ้นชั้นขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ
แดงนี่ประสบการณ์เหลือกินเหลือใช้
ฝ่ายน้ำเงินก็มาอยู่ชห้าพยัคฆ์ครับ

ต้องมีอาวุธนี่ต้องหลากหลายชกกับมวยรุ่นพี่ประสบการณ์เยอะๆ
ถ้าไม่หมดนี่กินกินแดงยากเลยครับลูกนิมิต
ประสบการณ์นี่เหลือเฟือ

กองเชียร์บนล็อกนี่ขนมาเยอะเลยนะครับ ตะโกนไป

ให้ดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยนะ ลูกนิมิตนี่ไม่ชกแบบบู๊แบบสมัยก่อนนะครับ
มียืดหยุ่นครับตอนนี้ ถ้าไปทำแบบนั้นคือมัน มันไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวหมดหมดแล้วเดี๋ยว หมดแล้ว
ขึ้นมาแล้วนะครับทางขุนหาญพยายามจะโล้จะหักเหมือนกันครับไม่ล้ม
ตั้งสู้เลยครับข้อแขนเอาอยู่ไหม
ศึกลูกนี้ลูกนี้พยายามจะสอดในคืนนะครับสอดเข้าหรือเปล่าแม่
เหลี่ยมลูกนี้หักลมหักล้มลงไปง่ายๆเลย

ลูกนิมิตเหมือนชกกับรู้เลย อืม

เป็นนักมวยเข่าทั้งคู่เลยครับ

เหมือนกันครับอีกคนนึงคลื่นลูกเก่าส่วนอีกคน
ลูกใหม่ดูจังหวะวงในครับลมลันพันตูนแล้วก็บิดล้มลงไปนะครับลูกนิมิต โอ้โหดูจังหวะเสียบดอกนี้ครับ
อีกคนหนึ่งเสียบข้างบนอีกคนหนึ่งสอยข้างล่างครับ

มุมน้ำเงินนี่เสียชายสุโขทัยวิ่งไปประจำการแล้วนะครับ
เดี๋ยวดูตามต่อบนเวทีครับ
ยกที่สี่ปล่อยตัวมาแล้วครับ
เริ่มที่จะเร่งแบบต่อเนื่องเลยนะครับ

จังหวะไล่แขนนี่แดงนี่เก๋าจริงๆ

ติดแล้วตีติดแล้วตี
อย่างเดียวแล้วครับ ถ้าแต่งตัวช้านี่ลำบากนิดนึง น้ำเงิน
เปิดเกม มีศอกสั้นเข้ามาช่วยนิดนึง ตีนี่ต้องตีให้ยุบเลยนะครับรุ่น
ขุนหาญชกเรื่อยๆนี่มึงทีกูทีลำบากครับ
รุ่นพี่ให้รุ่นพี่หมด ครับ มันไม่มีจุดเปลี่ยนนะ ยังจับจุดเปลี่ยนไม่เจอนะครับ
แบบตีไปเรื่อยแลกกันตีแบบนี้กินแดงยาก แดงนี่มาเรื่อยๆเลย
ตีลุงไปไหนครับ
เงินขุนหารนอก เกาะใน นิ่มแล้วครับ
กดแล้วแทงอยู่เหลี่ยมเข้าเหลี่ยมพอดี
นะครับ ลูกนิมิตก็เลยขย่มเข้า
ไม่ทำให้แดงเหนื่อยนี่กินยากนะ
นี่มามาแบบมาดีด้วยวันนี้

ยี่สิบสาม ตุลาก็เป็นวันสุดท้ายของการชกมวยด้วยนะครับพอ วันรุ่งขึ้นแล้วก็มวยนั้นก็ งดไป ครับ หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ใช่ชกมวยครับหยุดไว้อะไรครับ ปกติ
ทุกคนเลยนะก็ชก ชก กันนี้หมด ครับ อยู่ มาตั้งแต่แรกเลยครับ ทางโปรโมเตอร์ทรงชัยก็จัดต่อเนื่อง
รายได้เข้าค่ายตลอดนะครับ
เจอท่อนแขนซ้ายนี่โดนหนีบไปด้วยนะครับท่อนแขนขวา
ขุนหาญตอนนี้คิดคิดได้แต่ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ดูภาพช้ายกที่สี่นะครับ
พยายามไล่ เนี่ยไล่ทันไม่ทันครับขุนหารครับ
สับศอกดอกนี้นี่เรียกเลือดออกมาเลยนะครับ
ที่หางคิ้วแม่คุณเอ้ย

อะไรแล้วนะครับ มุมน้ำเงินบอกว่าอย่าลืมนะครับพี่

ที่แตกแล้ว ถ้าแตกแล้วมีตำหนิแหมมีตำหนิมาในช่วงยกที่สี่นี่ก็ยังพอทนนะแต่ต้นๆนี่ยุ่งเหมือนกัน
นิมิตบอกเรื่องแตกเรื่องธรรมดาครับ ชกกี่ไฟต์ก็ส่วนมากก็แตกประจำ

แต่ตรงจุดอย่างนี้ก็ไม่อันตรายเท่าไหร่นะ ยังยังพอได้ยังพอได้ ครับ ถ้าไปโดนเขาแสกหน้านี่อันตรายครับเลือดไหลเข้า อืม
แดงก็รู้นะครับว่าโดนแบบนี้นี่ต้องรัดเอาไว้ก่อนน้ำเงินเนี่ยพยายามจะสะบัดจะดิ้นไม่ออก
เพราะถ้าดิ้นไม่ออกเวลามันเดินไปเรื่อยไงมันเขาดาวไปเรื่อย นี่พยายามจะถอดหัวนะ
แล้วก็ศอกเลย ศอกออกนี่ต้องเหมือนแย็บเลยนะครับออกซ้ายออกขวาเดินศอกเลย
ศอกสับปึ๊บนั่นแหละครับ ต้องอย่างนี้เลย

เสียงเฮดังขึ้นมาอีกนิดนึงเอาละเดี๋ยวยุ่งอะเดี๋ยวยุ่งยุ่งหรือเปล่า
เดิน

ชายสุโขทัยบอกศอกไงศอกไง ศอกไปไหน
แม่พอเข้าแบบนี้ เออมันต้อง ต้องมีลูกกระตุกหน่อย
สับศอกธรรมดาไม่หล่นก็ต้องมีสะบัดมีอะไรบ้าง
หน้าแดง

มาชกทุกไฟล์นี่ลูกชายมาให้กำลังใจทุกไฟล์เหมือนกันนะครับ

เยอะครับ จังหวะหัวใจ
สูบฉีดด้วย ชกกลางวันร้อนเลย สูบฉีดแรง เต็มหน้าเลยครับ

คำถามอยู่ว่า ชนะแล้วแตกกับแพ้แล้วไม่แตกยาวแบบไหน

พี่แตกเลือดอาบแบบนี้ได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน

ถ้าดูอย่างนี้ไม่รู้ใครแตกแล้วน้ำเงินเลือดจะติดมาด้วย

สี่ยกห้าถ้าแตกยกหนึ่งยกสองยุ่งเหมือนกันนะคุณพรชัยนะ ครับ
ถ้าโดนแบบนี้นี่ มีเสียงค้ำเลยนะครับ
ศอกใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ไม้งามเมื่อขวานบินหรือเปล่าทันหรือเปล่า

ลูกนิมิตติชูมือเลย คิ้วขวา
กลับไปนี่จำหน้าสามีได้หรือเปล่ายังไม่ทราบเลยนะครับ
ชกกลับไปทิ้งแตกทิ้งบวมทิ้งโดยตลอดนะครับลูกนิมิต

ผู้ชนะครับลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ชนะคะแนนขุนหารชห้าพยัคฆ์ผู้นำรายการ
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้ำผลกันอีกสักรอบหนึ่งก่อนครับ
คุณอมรชัยก่อนที่เราจะล่ำลากันในวันนี้
ครับมวยคู่แรกนะครับเพชรสำเร็จ

คู่ที่สามร้อยเชิง สิงห์มาวิน ชนะคะแนนประจันบานสจวิชิตแปดริ้วย้ำแค้นเป็นไฟต์ที่สาม

แล้วก็คู่เอกนำรายการครับ ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ชนะคะแนนขุนหารชห้าพยัคฆ์ครับ
ท่านผู้ชมครับในสตูดิโอนั้นยังมีอีกสองคู่นะครับ
แตมทองปอเพชรไก่แก้วกับพิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้า
ฟ้าประธานปอเคสไก่แก้วกับ เก้าหมื่น สกสุไหงยิมนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
คุณอมรชัยสิทธิ์คุณอมรชัย
กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ